ไปดูเรื่องของภาพถ่ายปริศนากันหน่อย
เขาถ่ายรูปกะว่าจะถ่ายส่งงาน
ให้ดูว่าผู้ใหญ่มาช่วยงานตัดย่า
กลายเป็นว่าไปถ่ายติดภาพวิญญาณเข้าอะครับ
ไหนบอกไถพาผู้ใหญ่ ไม่เห็นผู้ใหญ่เลย

มันอะไรคุณอธิบายก่อนคุณชนะ
อะงั้นไปดูกันหน่อยภาพนี้นะฮะ
คุณสงกรานบุตรดาที่เป็นแม่ค้าขายก๋
บุรีเขาถ่ายเอาไว้แล้วให้ดูเนี่ย
คือเป็นภาพที่ซูมนะให้เห็น
กันชัดเลยคือเธอเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า
ตอนนั้นน่ะเห็นผู้ใหญ่บ้านกำลังทำการ
ตัดย่าเขาก็เลยซื้อน้ำให้ผู้ใหญ่ท่านกิน
ก็สงสารนะเนาะเห็นใจด้วยก็อยากจะให้กำลังใจก็เลยซื้อน้ำให้กิน
แล้วก็ถ่ายรูปตอนผู้ใหญ่กำลังทำงานอยู่ ค่ะ
ก็ถ่ายไปถ่ายมาเอ๊ะมันมีเป็นเส้นตัดหน้าอะไรอย่างนี้คุณเห็นเส้นนั้นไหม
เออก็เลยกะว่าเอาเสื้อเช็ดตรงหน้ากล้องหน่อย
มันอาจจะเกิดความผิดพลาดกล้องมันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า
มันมัวเปล่า เออเช็ดไปแล้วถ่ายใหม่
เฮ้ยยังเป็นเส้นเหมือนเดิมเนี่ยก็ถ่ายผู้ใหญ่ตัดย่าอยู่แบบเนี้ย
แล้วเธอก็บอกว่าอะงั้นกลับไปร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะถ่ายไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ยังไม่ทันได้เปิดดูภาพไงพอกลับไปที่ร้านไปไล่ดูในคลังภาพ

เห็นเลยเห็นภาพแล้วตกใจสุดขีด
เพราะมีภาพของใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งติดมาหนึ่งภาพเป็นแบบนี้
ใครอะ ไม่ได้ถ่ายซะหน่อย
ถ่ายแต่ผู้ใหญ่ทำไมมันเหมือนเป็นภาพของผู้หญิง

งงดิ สันนิษฐานว่าเฮ้ยเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่า งงค่ะ
ไล่เลียงดูตรงนี้คุณเห็นไหมเป็นถนนทางโค้งไหมโค้งฮะ
เป็นทางโค้งที่ว่ากันว่ามีฉายาตรงนี้คือโค้งใยบู
ยายบู่เป็นใครยายบู่เคยเป็นบุคคลที่ตกรถเสียชีวิตตรงโค้งตรงนี้
บริเวณทางโค้งเนี่ยมีอุบัติเหตุประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วคาดว่ามีผู้ที่เสียชีวิตก็ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ราย
บางครั้งบางอุบัติเหตุ ผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุ สามถึงสี่ ขวบก็มี
โอ้โหเป็นพื้นที่โค้งที่ว่าโค้งอาถรรพ์เขาว่าอย่างนั้นนะ
ตอนนี้คนถ่ายเขาบอกว่าให้ถ่ายเนี่ยนะแล้วเก็บภาพนี้ไว้นะ
ตอนนี้ไม่อยากเก็บแล้วให้นักข่าวดูแล้วลบทิ้งนะจ๊ะ
ไม่กล้าเก็บแล้วจ้ะหล่อนจ้ะไม่รู้มาไงเอาดูดิถ่ายออกมาเป็นแบบนี้เลย
ทั้งที่เขาพยายามจะถ่ายรูปผู้ใหญ่ที่กำลังตัดย่าแปลกอยู่เหมือนกัน
แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะไม่ได้ว่าเป็นไปได้ถ่ายติดวิญญาณนะ
แต่เป็นไปได้เรื่องของความผิดพลาดในการถ่ายรูป คิดไปทางมุมนั้นที่ได้สบายใจ
ลบไปแล้วก็ผ่านไป ค่ะ ลบไปเถอะ
ดิฉันมองเรื่องของทางตรงนั้นเป็นทางที่อันตรายนะเขาควร

ถ้าโค้งอันตรายแล้วก็ ทำไงครับเนี่ย
ตรงไปไงคะจะไม่อันตรายค่ะ